ดูเรื่องราวความสุขความสนุกสนานและสีสันของขบวนแห่นี้หน่อย
ว่ากันว่าเป็นขบวนแห่ผีชูชก
แล้วผีแต่ละตัวนะโอ้โหเต็มคาราเบ

ว ฮ่าฮ่าทำไมผีชูชกหน้าตาแบบเนี้ย
แปลกนะดูแล้วไม่คุ้นเคย
ชูชกมันก็ต้องเป็นลักษณะพูดคนแก่
ลงพุงนิดนึงใส่จงกระเบน

ลายลายเสือก็ว่ากัน
แล้วดูสิถ้าเจอกลางคืนนี่ไม่ใช่ชูชกแล้ว

กลัวนะน่ากลัวอยู่นะบอกแล้วว่าที่นี่เขาเต็มคาราเบลจริง
เป็นบรรยากาศของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ที่แต่งตัวกันอย่างนี้ที่มีการมาทำบุญกันแบบนี้
ก็คือเขาพร้อมใจกันจัดเทศมหาชาติพระมหาเวชสันดรชาดกสิบสามกันพันพระคาถา
จัดกันทุกปีอดีตชูชกที่เราที่เราขุดมา เห็นไหม

การหาชาลีก็ดีดดิ้นตอนแรกที่ฉันคิดว่าน้องเป็นม้านินมังกรแล้วค่ะ
ไม่ใช่ดีดเป็นม้า เห็นไหมว่าไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่
สนุกสนานกับ บรรยากาศ งานกันอย่างมาก นี่การหาใจ น่ารักน่ารัก
จะจัดอย่างนี้ก่อนเทศกาลออกพรรษาหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ก็จะมีขบวนแห่กองผ้าป่าเครื่องกันเทศมหาชาติกันทูชกค่ะ
แห่ไปแห่ไปถวายที่สำนักสงฆ์หนองสองเท่า
แล้วเห็นเด็กเยอะอย่างนี้ช่วงนี้มันทำไมปิดเทอมเออ

ซึ่งดีนะเด็กเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นไปพร้อมกัน
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไฮไลท์ยังไง
ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือผีชูชกหรือชูชกเหลืองเจ็ดตนนี่แหละค่ะ
นึกว่าโต๊ะจีนข้างเป็นไฮไลท์ได้ไปนั่งแจมกับเขา
คุณดูชูชกก่อนแลบลิ้นปิ้นจ้า
น่ากลัวกลัวนะตกแต่งมาได้สยองเหมือนกันนะคะ
แต่งออกมาทั้งฮาทั้งน่ากลัวคล้ายกับมัมมี่ผสมกับผีเปรต
แต่ว่าย่อส่วนมางงไปหมดเลย

สำหรับกู้ภัยเวลาไปตีรังต่อรังพึ่ง
ดูมิดชิดดี ดิฉันว่าคนแถวนั้นจะกลัวมากกว่านะคะ
แล้วยังมีการเทศ อ๋อนี่นี่ฟังธรรมฟังธรรม
เทศมหาชาติฟังกันเทศสิบสามกันเชื่อกันว่าใครได้ฟังครบแล้วก็จะได้บุญได้กุศลนะคะ
แน่นอนล่ะค่ะว่าชาวบ้านเขาก็อิ่มอกอิ่มใจได้มาทำบุญพร้อมเพลียงกันแบบนี้
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พาลูกหลานมาได้ซึมซับประเพณีดีค่ะ